มีคดีแปลกเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะฮะ
แปลกแล้วก็คนก่อเหตุก็คาดว่าจะโรคจิตซะด้วยนะครับ
ในสำนักงานหักบัญชีอุดรธานีชุมชนโพสว่างสอง

ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
คนร้ายใช้ของแข็งงัดแงะเข้าไปนะครับงัดตัวล็อกหน้าต่างบางกระจกเลื่อน
แล้วก็ลื้อค้นทรัพย์สินในลิ้นชักโต๊ะทำงานจนกระจัดกระจายเลยนะฮะ
แล้วก็ที่หายไปก็เป็นพวกกระปุกกาแฟที่มีกาแฟอยู่เต็มเลยนะครับ
พวกอุปกรณ์ที่ใช้ชงเครื่องดื่มก็หายไปเกือบหมดนะฮะ
แต่ว่าที่น่าแปลกใจที่สุดนะครับก็คือว่ามีกองอุจจาระหนึ่งกอง
นี่ครับอยู่ตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ ค่ะ
ไอ้ผ้าเขียวน่ะเป็นผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนอุจจาระ
คาดว่าคนร้ายใช้เช็ดอุจจาระแล้วก็เอาผึ่งเอาไว้อย่างนี้
สงสารเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปชี้อะ
ใครก็ให้พี่ก็ไปฉี่ ดูไกลก็ได้
เห็นใจคุณพี่เจ้าหน้าที่เนาะ

เราก็ขออนุญาตทำเป็นสัญลักษณ์เบลอไว้ก็แล้วกันนะ
บังเอาไว้หน่อยเดี๋ยวท่านจะทานข้าวดึกกันไม่ลงนะครับ
คือมันส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วสำนักงานเลยนะครับ
ตำรวจนี่มาตรวจสอบยังแบบอื้อหือนะ
คือแม่บ้านสำนักงานหักบัญชีอุดรธานีบอกว่า
พอมาถึงที่สำนักงานตอนเช้าเนี่ยมาถึงเป็นคนแรกเลย
ก็มีคนเป็นคนไปแจ้งความเองนั่นแหละนะครับ
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่ทำงานมา๒๑ปี

วันนี้มาถึงที่สำนักงานพบว่าประตูด้านหน้ากับด้านหลัง
ไม่ได้ล็อกลิ้นชักโต๊ะของพนักงานบัญชี
ของธนาคารต่างก็ถูกงัดพังเสียหาย
แต่ว่าในลิ้นชักเนี่ยเขาไม่มีทรัพย์สินมีค่าอะไรอยู่แล้วนะครับ

มีแต่เครื่องดื่มพวกนั้นพวกกาแฟน้ำตาลโอวันตินอะไรเท่านี้

มีอุจจาระอยู่ด้านหน้าแอร์เนี่ย ใช่เพิ่งเห็นเมื่อเช้าแล้วก็มีผ้าเช็ดด้วย ใช่ ไม่มี มีผ้าเช็ดด้วย ปก คือเมื่อวานนี้
ทำความสะอาดไม่มี ตอนเย็นกลับบ้านก็ไม่มี อ๋อสงสัยของคนร้าย สงสัยตอนมันก่อเหตุมันปวดท้องพอดี ไม่มีค่ะ ไม่มี วันนี้

อืม มันตรวจได้ไหม?

พันธุมตรีสุชาติอุทโยสารวัตรสอบสวนสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายคงไม่ใช่มืออาชีพอะไรนะฮะน่าจะก่อเหตุเพียงลำพังด้วยนะครับ
คงเป็นเด็กหรือว่าคนไร้บ้านในระแวกนะฮะ
คงเข้ามาหาทรัพย์สินมีค่าในลิ้นชักอาจจะต้องการเงิน
เพราะว่าทรัพย์สินอย่างอื่นก็ไม่เอานะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ไม่มีหายเลยนะครับ
คงจะมาเปิดลิ้นชักจะหาเงินแต่ว่าที่ทำงานเขาไม่ได้เก็บเงินเอาไว้
ไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับก็เลยไม่ได้อะไรไปนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังแกะรอยอยู่นะฮะก็กำลังหากล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
แม่แสบจริงยังทิ้งอุจจาระไว้ด้วย